มาดูคลิปที่ดังมากในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ
สำหรับกรณีข้อหาแบบนี้ก็ได้เหรอ กลับรถในที่ที่เอเย่นยาบ้าชอบกลับรถ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่ ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ตอนนี้เนี่ยผู้กำกับการตำรวจภูทรตาคลีสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงภายใน เจ็ด วันเลยนะคะว่า
เรื่องนี้ตกลงเป็นมายังไงกันแน่ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไปโพสต์คลิปว่าเขากลับรถตรงนี้ก็ถูกตำรวจแสดงตัวขอตรวจค้น แล้วก็จะแจ้งข้อหาแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็สงสัยกันนะคุณว่านี่ตำรวจจริงหรือเปล่า
มาเนี่ยผมอยากรู้ว่าคือตำรวจอะไร ชื่ออะไรครับลองลองบอกชื่อหน่อย คือคุณควรไม่ นะครับโอ้โหท่านมาพูด
ใช่คุณคุณต้องอธิบายได้ว่าว่าคุณจับข้อหา อะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนนั้นอะนะคือคุณคุณไม่สามารถระบุข้อหาได้อย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจเอาพี่ไม่ได้จับผมก็ไม่ได้จับผมถามว่าหนุ่มได้จับไหม
ก็ได้อะพี่เขาน้องเขาเป็นคนแจ้งพี่ใช่ไหม หรือว่ามาด้วยกันบริษัท คุณจะจับเขาข้อหาอะไร อะพี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวผมจะไม่เอาผมติดหลวงพ่อพรหมเลยแหละผมบอกให้นะนะครับ
จะได้เป็นอุทาหรณ์ว่าจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยไม่ได้ใช้ทหารช่วยนะครับ แต่ครั้งนี้
รมนูลไทยนะกฎหมายไทยมีได้ยังไงครับ คือดู
แล้วอัดอั้นนะฟังจากเสียงแล้ว คนอัดคลิปนี่ก็คือแบบภาค
ภูมากเลย เป็นพ่อค้าปุ๋ยคุณผู้ชมเขาโพสต์ในโซเชียลมีเดีย

ถูกตำรวจพยายามจะตั้งข้อหาหลังไปกลับรถ
จุดเสี่ยงที่เอเย่นยาบ้ากลับรถ
แล้วก็เลยตั้งข้อสงสัยขึ้นมาไงคะที่บอกว่า
พี่ชื่ออะไรยศอะไรแบบไหน

คือเขาสงสัยว่าตกลงเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมกันแน่
ร้อยตำรวจโทเกษมชูพันธ์รองสารวัตรปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
หัวหน้าสายตรวจตำบลหัวหวาย

เมษายนที่ผ่านมาได้รับคำสั่ง
ให้ไปปฏิบัติงานสายตรวจที่ตำบลหัวหวาย
เพราะมีสายแจ้งมาค่ะว่า
มีรถต่างถิ่นเข้ามาในพื้นที่จุดเสี่ยงในหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นหมู่บ้านเป้าหมายของการเคลื่อนไหวยาเสพติด
ก็เลยลงพื้นที่ไปพร้อมกับดาบตำรวจนิพนธ์โพเกษม

กระทั่งเจอรถกระบะคันนี้แหละค่ะ
ลักษณะเนี่ยตรงตามที่สายบอกเป๊ะเลยว่าเป็นรถต่างถิ่น
แล้วก็ไปกลับรถตรงจุดเป้าหมายด้วย
แสดงตัวเข้าไปขอดูใบอนุญาตขับขี่

มีการโทรศัพท์ให้พูดคุยกับลูกพี่
พอมาถึงยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรกัน

ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ตรวจจับไม่ได้ดึงกุญแจ
และไม่ได้ตั้งข้อหาตามที่เขาโพสต์กันด้วย
ได้พูดไหมครับในข้อหาตรงนี้ได้แจ้งเขา ไม่ไม่ไม่ผมจะไปแจ้งข้อหาไง ผมไม่ได้แจ้งข้อหาว่ากลับรถไปที่สุ่มเสี่ยง ผมจะไปปรับไปรีดตารีดไถนะผมไม่ใช่ฮะ ครับ พันตำรวจโทธีรยุทธ์รุ่งทอง
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบรามตำรวจภูทรตาคลี

ที่เป็นตำรวจคนนี้ที่อยู่ในคลิปแล้วด้วย
เบื้องต้นสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวันค่ะ
นี่คุณผู้ชมไลน์มาเยอะมากนะบอกว่าโอ้โหถ้ามีข้อหาแบบนี้จริง
คนไทยคงโดนจับกันทั้งประเทศล่ะค่ะ
ใครจะไปรู้ว่าตรงนั้นเอเย่นเขาไปกลับรถล่ะฮะ
ถูกไหมถ้าเราคือเราไม่ได้เป็นเอเย่นเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนคือจุดเสี่ยงไม่เสี่ยง

ตรงนี้คือจุดเสี่ยงเอเย่นยาบ้าชอบกลับรถห้ามประชาชนใช้

ไปจับกลุ่มพวกค้ายาบ้าดีกว่านะนะฮะ